สวัสดีค่ะ เมาส์ทุกสิ่ง สวัสดีค่ะ แซ่บจริงทุกเรื่องบันเทิงค่ะ
บันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะเจอเจอกับเราสองคนนะคะคุณขวัญเรือนขวัญแล้วก็ดิฉันใบตองค่ะ
ใช่ค่ะเจอกับเราสองคนแบบนี้มีอะไรพิเศษมาฝากแน่นอนนะคะ ใช่แล้วโอ้วันนี้ประเด็นร้อนแรงมาก
แรกเลยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยเป็นที่ฮือฮามากๆโดยเฉพาะสาวกคาราบาวนะคะ ทำมือรอ
มีข้อสงสัยกันเกิดขึ้นคุณผู้ชมค่ะแตกตื่นทีเดียวเพราะว่าเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา
พี่เทียรี่หนึ่งในสมาชิกของวงค่ะได้โพสต์เฟซบุ๊คว่า
ตั้งแต่วันนี้ไปผมไม่ทำตามคำสั่งของพี่แอดอีกต่อไปนะครับ
นี่มาประโยคสั้นง่ายแต่ว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า
แล้วไม่ได้มาแค่สเตตัสเดียวนะคุณผู้ชมค่ะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
พี่เทียรี่ยังรัวโพสต์อีกหลายสเตตัสดูเดือดทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ อืมนะคะแล้วก็แฟนๆวงคาราบาวค่ะ จ้ะ
ก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายหลายมุมมองเลยค่ะก็เลยเกิดเป็นกระแสว่า
หรือจะเป็นการแตกคอของสองสมาชิกคาราบาวหรือเปล่า
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะต่อสายถึงอาไก่
อาไก่เนี่ยคือผู้จัดการของน้าแอดคาราบาวนะคะ ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยชี้แจงว่ายังไม่ทราบเรื่องเพราะว่าเมื่อคืนทุกคนน่ะ
ยังไปร่วมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่สปลาวอยู่เลย

อยู่อยู่สวรรณเขตนั่นแหละอยู่ที่ลาว

หรือว่าไปธุระ เขาจ้างเขาจ้างไปเล่นที่สวรรณเขตแค่นั้นแหละ

อ่ากลับวันพรุ่งนี้ อ๋อค่ะ

พี่แจ๊กกะรีนเราก็เลยถามเลยค่ะนะ
ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยได้โทรไปสอบถามคนในวงแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นการแห่กันเล่นไม่มีน้อยใจอะไรกัน
ซึ่งตอนนี้ยังติดต่อพี่เทียรี่ไม่ได้คาดว่าอยู่ในช่วงพักผ่อน
ค่ะเพราะนักดนตรีเนาะอาจจะแบบนอนกลางวันเออนอนตอนเช้านะคะ
เทอรี่ค่ะถ้าติดต่อได้เนี่ยจะรีบแจ้งให้นักข่าวทราบโดยพร้อมกันเลยนะคะ
ซึ่งกรณีแบบนี้ของคาราบาลก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เกิดขึ้นแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ
คือพี่เทียรี่เนี่ยเคยแยกตัวออกจากวงไปทำอัลบั้มเดี่ยว
เชื่อว่าสาเหตุนะมาจากความขัดแย้งกันในการทำงานกัน
ก่อนที่พี่เทียรี่เนี่ยจะกลับมารวมตัวนะคะแบบครบวงกันอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดค่ะอื มจ้ะ อ่า
ต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าเกิดประเด็นที่พี่เทียรี่โพสต์แค่ข้อความสั้น
หลายคนก็จับโยงกันไปว่าเอ๊ะ
หรือว่าคาราบาลจะวงแตกอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกไป
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ยังไม่มีใครออกมาเคลียร์

แล้วก็มักจะเล่นอะไรแซวหยอกล้อกันแบบนี้